จะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูความสำคัญของรัฐพิธี
ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีขึ้นในเย็นวันนี้ เราจะย้อนกลับไปดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะ
ถึงพิธีการสำคัญต่างๆ รัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภานะคะ
ถือเป็นวิธีการสำคัญของประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย
มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขประกาศให้ประชาชนได้ทราบว่า
จะมีคณะบุคคลเข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชนในการบริหารปกครองประเทศ
โดยรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมีการกำหนดไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ระบุว่า
ภายใน สิบห้า วันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้ง
ให้มีการเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อให้สมาชิกได้มาประชุมเป็นครั้งแรก
ปีหนึ่งเนี่ยมีสมัยประชุมสามัญของรัฐสภาสองสมัยนะคะ
มีกำหนดเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน พระมหากษัตริย์จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขยายเวลาออกไปได้
ส่วนการปิดสมัยประชุมสามัญประจำปีก่อนครบกำหนด หนึ่งร้อยยี่สิบ วันจะทำได้โดยความเห็นชอบของรัฐสภา
รัฐธรรมนูญยังระบุไว้ด้วยนะคะว่าพระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธีเปิดประชุมสมัย
ประชุมสามัญประจำปีครั้งแรกด้วยพระองค์เอง ซึ่งสิ่งสำคัญคือพระมหากษัตริย์
เพื่อนำไปยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
และเป็นประโยชน์สุขของประชาชนและประเทศชาติอย่างสูงที่สุดค่ะ
โดยรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภา
เริ่มขึ้นครั้งแรกอย่างไม่เป็นทางการในสมัยรัชกาลที่เจ็ด
เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพัน
พระองค์ไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินด้วยพระองค์เอง
พระราชทานพระราชกระแสรับสั่ง มีการอัญเชิญไปอ่านเปิดในที่ประชุมแทน ต่อมาเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรก
ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนในปี สองพัน
และตรงนั้นถือเป็นธรรมเนียมในการปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบัน และสำหรับรัฐพิธีเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก จะนับเป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะประกอบพิธีที่สัมปายสถานหรือ